คุณผู้ชมครับมาติดตามข่าวนี้กันก่อนเลย
เพราะวันนี้วันสำคัญประเด็นทางการเมือง
ก็คือวันที่นางสาวยิ่งรักชินวัฒน์
จะได้แถลงปิดคดีด้วยวาจา

ฟ้องว่าเธอนั้นปล่อยปะละเลย
ทำให้เกิดการทุจริตต่อโครงการรับจำนำข้าว

แผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองตอนนี้
ตำรวจก็นำกำลังเข้ารักษาอาการอย่างเข้มงวด

ของพลตำรวจเอกศีวราบรังสิพรามนกุล

เพื่อเตรียมพร้อมในการรับมวลชน
ที่จะเดินทางมาให้กำลังใจนางสาวยิ่งลักษ
ชินวัฒน์อดีตนายยกรัฐมนตรี
ที่จะแถลงปิดคดีด้วยวาจาในฐานะจำเลย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเกาะติดสถานการณ์
ก็พบว่าตำรวจได้นำแผงเหล็กมากั้นรอบบริเวณ
โดยมีกำลังหลักเป็นตำรวจจากสนทุ่งสองห้อง
และในเช้านี้จะใช้กองร้อยควบคุมฝูงชน
หรือว่ากองร้อยน้ำหวานที่ใช้ตำรวจหญิง
เตรียมพร้อมในการรับสถานการณ์
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย นายนะฮะ
ส่วนภายในอาคารศาลมีเจ้าหน้าที่รอปภของศาล
กระจายกำลังรักษาการตามจุดทางเข้าอาคารศาล
แล้วก็ทางเข้าห้องพิจารณา
รวมทั้งแผงกั้นก็นำมากั้นเป็นช่องทางเข้าออกทางเดียว

ห้ามไม่ให้ผู้เกี่ยวข้องเข้ามาบริเวณศาลอย่างเด็ดขาดด้วยนะครับ
อย่างไรก็ดีมีการรายงานข่าวเข้ามา
บอกว่าการแถลงปิดด้วยวาจาจะใช้เวลานานเท่าใด
ก็ขึ้นอยู่กับฝ่ายของนางสาวยิ่งลักชินวัฒน

ซึ่งทั้งนี้นะคะคาดว่ากระบวนการทั้งหมดจะเสร็จสิ้นก่อนเที่ยงวันนี้นะคะ
ทนายความได้บอกมาเมื่อวานนี้
บอกว่านางสาวยิ่งลักชินวัฒน์เตรียมคำพูดด้วยตัวเอง
ซึ่งคาดว่าจะใช้เวลาทั้งหมดประมาณหนึ่งชั่วโมง
ทีมทนายความมีหน้าที่สนับสนุนข้อมูล
เกี่ยวกับเรื่องของข้อกฎหมายเท่านั้นเองนะคะ
แต่ว่าจะพูดเรื่องอะไรบ้าง
และจะมีประโยคเด็ดอะไรในการแถลงปิดคดีวันนี้ติดตาม
ว่านางสาวยิ่งรักร่างคำแถลงด้วยตัวเองนะฮะ
และคาดว่าประเด็นหลักน่าจะมีหกประเด็น
ประเด็นที่ว่านั่นก็คือเรื่องของการกล่าวย้ำถึงการดำเนินคดี
อย่างไม่เป็นธรรมไม่ชอบด้วยกฎหมาย

ประเด็นที่สองการยืนยันถึงนโยบายรับจำนำข้าว
เป็นนโยบายสาธารณะดำเนินการตามกฎหมาย
การย้ำถึงเจตนาดำเนินนโยบายพื้นฐานแห่งรัฐ
ที่ไม่ผิดพลาดไม่เพิกเฉยไม่ละเลยและไม่ได้ทำตามอำเภอใจ

อีก สาม ประเด็นก็คือเรื่องของการดำเนินโครงการรับจำนำข้าว
ก่อให้เกิดความเสียหายในขณะเดียวกัน
สร้างประโยชน์ให้กับประชาชนแก้ปัญหาหนี้สินชาวนา
แล้วก็เรื่องของหนังสือเตือนของปปชและสตงนั้น
รัฐบาลดำเนินการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบและจับกลุ่มผู้กระทำผิด
ในแต่ละขั้นตอนปฏิบัติแล้วนะครับ

ทุจริตโดยเฉพาะเรื่องของการระบายข้าว
มีคณะกรรมการดูแลทุกขั้นตอน
นี่น่าจะเป็น หก ประเด็นที่จะแถลงปิดคดีด้วยวาจาของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับ
เริ่มในเวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที
ส่วนบรรยากาศที่สารดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
เวลาล่าสุดเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรารอสัญญาณ
รายงานสดกันเข้ามาจากผู้สื่อข่าวของเรานะคะ